โรคยาประมลภาความไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐนั่นเองค่ะ
สำหรับพี่หญิงลีศรีจุมพลนะคะหลายคนติดตามเธออยู่แล้วว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหม
ทำให้มีอาการหน้าบวมตัวบวมขึ้นมานะคะแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
แต่ด้วยว่ากำลังใจจากตัวเองคนรอบข้างค่ะรวมไปถึงแฟนเพลงด้วย
ก็เลยทำให้พี่หญิงลีค่ะเข้มแข็งแล้วก็ฮึดสู้
เมื่อกระทั่งสัปดาห์ก่อนค่ะพี่หญิงลีก็เลยตัดสินใจ
เข้ารับการผ่าตัดดูดไขมันที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วย
คือเธอไม่ได้อ้วนนะคะแต่ว่ามันเป็นผลมาจากโรคเป็นอาการของโรคเธอนั่นเองค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดจะรอให้หายธรรมชาติเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นปีเลย
หญิงลีบอกรอไม่ไหวหายใจลำบากด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นต้องบอกเลยว่าอาการของพี่หญิงลีก็ดีขึ้นตามลำดับ
ที่สำคัญดูสิคุณดูสวยสดใสมากขึ้นนะฮะ
เมื่อร่างกายพร้อมทีนี้ใจก็พร้อมค่ะ
ล่าสุดก็เลยมีการโพสต์รูปใบหน้าสดสวยด้วยรอยยิ้มสดใสด้วย
มาพร้อมบอกแฟนบอกว่ารู้สึกดีสบายใจร่างกายหายไว
แต่ว่าตอนนี้เตรียมกลับบ้านที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำค่ะ

ลุยธุรกิจต่อค่ะไปทำรีสอร์ทตอนนี้
สุขภาพร่างกายดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมแบ่งเวลาพักผ่อนเยอะนะจ๊ะ
พี่หญิงลีแฟนไทยรัฐเป็นห่วงนะคะ
คือพี่หญิงลีเนี่ยไม่ได้มีแค่ชีวิตคนเดียวไงยังมีอีกหลายชีวิตลูกน้องในวงก็ต้องดูแล
ก็เลยต้องรักษาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไทยรัฐเป็นกำลังใจให้เนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ